ต้องบอกว่างานเข้าสาวคิมเบอร์รี่ซะแล้วนะคะ

ถูกมือดีแอบถ่ายใต้กระโปรง
ซึ่งล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะนางเอกสาวคิมเบอร์รี่นะคะ

เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
กับการนำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากแฟนคลับส่งลิงก์ของทวิตเตอร์จำนวนสองลิงก์มาให้เธอ
พอสาวคิมเปิดดูพบว่าเป็นภาพที่ถูกบุคคลแอบถ่ายใต้กระโปรง
ซึ่งก็สร้างความเสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับเธอนะคะ
ถูกดูหมินเกลียดชังและอับอายและตั้งใจว่าจะดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ภาพดังกล่าวทั้งหมดเลยด้วย
ขณะที่บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ได้รับคำชี้แจงจากผู้จัดการส่วนตัว
ว่าเป็นการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายก็เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ด้านสาวคิมเองก็เป็นกังวลบ้างแต่ได้ดูคลิปแล้วไม่มีอะไรน่าเสียหายนะคะ
ซึ่งคิมเองไม่เครียดเท่ากับหนุ่มคนนี้ค่ะหมากปรินที่ไม่พอใจกับเรื่องนี้เอามาก
เป็นใครก็คงจะไม่พอใจนะคะแฟนตัวเองโดนแอบถ่ายใต้กระโปรงขนาดนี้นะคุณ
เรื่องนี้เนี่ยต้องเอาเรื่องนะให้เข็ดหลาบกันไปนะคะ